สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะแน่นอนฮะข้อความไลน์อย่าลืมส่งกันมาด้วยนะ
ถูกต้องแล้วใครถามหาคุณจูด้งเทพฤทธิ์แล้วก็บอกเลยว่าไม่ได้ไปไหนไกล
ออกไปตระเวนหาอะไรดีมาฝากเราในช่วงสะบัดทั่วไทยเดี๋ยวรอติดตามกันด้วย
เพราะฉะนั้นส่งไลน์มาคุยกันเยอะนะคะเรารออ่านทุกข้อความอยู่เลยค่ะ
ส่วนวันนี้นะครับมีเรื่องให้ได้พูดถึงเยอะแยะมากมาย
เรื่องราวข่าวสารหลากหลาย มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนะ
นี่เลยนี่เรื่องที่หลายคนรอคอยเรื่องที่หลายคนอยากจะฟังอยากจะรู้เมื่อเช้าไง
ใช่ โอ้โห ไอ้เรื่องของการจับตุ๊กแกนี่ก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน จับตุ๊กแก่
เห็นบอกว่าสร้างรายได้ดีจริงซึ่งนอกเหนือจากนั้นมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามมานั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
พูดถึงตุ๊กแก่ตุ๊กแกก็มานี่ฮะอาชีพแปลกรับซื้อตุ๊กแก่ที่ต้องจับให้ได้ไล่ให้ทัน
แต่บอกเลยจับได้ก็รวย
สุดเวทนายายวัยแปดสิบสี่น่วมกอดขาเพื่อนบ้านขอความช่วยเหลือคาดโดนทำร้ายจากคนในบ้าน

ต่อยกันไม่ยั้งคาดปมที่ต้องต่อยกันเพราะไม่พอใจหลังถูกจับได้ว่าโกง
เอ้าแล้วเรื่องราวเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับติดตามข่าวสารกันหน่อย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในอู่ซ่อมรถ
คือนานมันจะเกิดทีแหละแต่พอเกิดแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหตุใหญ่อยู่เหมือนกัน
นี่คือแบบลุกลามไหม้กันทั้งคันเลยนะ
อย่างที่นี่ครับคุณผู้ชมครับคือบอกว่าวุ่นกันทั้งอู่ซ่อมรถ
ค่ะยังไม่ทันได้ซ่อมเลยไฟไหม้ซะแล้วครับ
แล้วดูสิไหม้อย่างนี้เลยอะ ครับ ทั้งคันเลยค่ะ
เนี่ยฮะที่บริเวณหน้าอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งริมถนนพหลโยธินขาล่องจังหวัดกำแพงเพชร
ระดมฉีดน้ำนานกว่าครึ่งชั่วโมงจึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่รถตู้อะได้รับความเสียหายโอ้โหคุณชิสาดู
ค่ะ ไม่เหลือเลย ไหม้วอดทั้งคัน พนักงานภายในอู่ซ่อมรถบอกว่า
เจ้าของรถคันดังกล่าวนะขับรถมาแล้วก็มาจอดเอาไว้เพื่อให้ทางอู่
ตรวจสอบแก้ไขระบบแก๊ส เอ็น จี วี แต่ยังไม่ทันได้ตรวจเช็คเลย
สักช่วงบ่ายสามสภาพอากาศมันร้อนละมั้งเขาบอกว่าได้ยินเสียงดังคล้ายกับอะไรปะทุขึ้น
แล้วที่รถตู้คันดังกล่าวเนี่ยก็เกิด มีแสงเพลิงพุ่งขึ้นมา กลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งมาเลย อือหือค่ะ
แล้วถามว่าเจ้าของรถอยู่ไหนอะ เจ้าของรถไม่ได้อยู่ เออเป็นไงอะ
ไม่ได้อยู่ตอนที่เกิดเหตุอะไม่รู้เหมือนกันกลับมา

ก็ยังไม่แน่ชัดแล้วก็ยังไม่แน่ใจถึงสาเหตุนะ

แต่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็เป็นกังวลเกี่ยวกับรถที่ติดแก๊ส

ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง
ที่รถยนต์นิยมติดแก๊สมาก
ช่วงที่น้ำมันมันก็มีราคาสูง
ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เคยติดแก๊สที่รถเหมือนกัน
รถปกติของประชาชนคนทั่วไป
บริษัทเขาติดได้อย่างปลอดภัยอยู่แล้ว
แต่กรณีแบบนี้ก็ต้องดูด้วยว่าสาเหตุจากอะไร
แล้วช่วงนี้มันวนกลับมาเหมือนวนหลูบแล้วมันแพง
หลายคนเริ่มจะหันไปใช้แก๊สอีกแล้ว

เออมีหลายยี่ห้อมาแล้วเป็นหลายทางเลือกเหมือนกัน

เปลี่ยนจากเรื่องเครียดมาดูเรื่องราวความเผลอ
ความไม่ตั้งใจของหนุ่มน้อยคนนี้หน่อย

เดินคุยอยู่กับเพื่อนเพลินแต่เกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตขอโทษที่หัวเราะดังไปหน่อย
แต่อย่างนี้หนูพี่ก็เห็นใจนะ

หนูเดินมากำลังคุยกับเพื่อน

อีกทีนึงนี่คือโมงเสาไฟฟ้าไปแล้วอะ

ทำไมเพื่อนไม่เดินตาม หนุ่ม เออ

เขาก็ไม่ได้โทษโทษฟ้าโทษดินเลยนะเขาก็ยอมรับนะว่าตัวเขาเองเนี่ย
มัวแต่มัวแต่คุยยังไม่ได้สนใจ โอ้ยหนูเอ้ยวันหลังดูหน่อยนะที่เอามาให้ดูอย่าอย่ามาแบบว่า
นี้มาย้ำซ้ำเติม ขออภัยคุณชนะก็อยากจะบอก
ทุกคนพลาดได้ พูดถึงก็คันคิ้วเลยไอ้จุดที่แตกน่ะ เอางั้นพักไปเกาหน่อยไหม
พักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด

คู่กัดสะบัดข่าว

มาทางนี้มีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีที่จะได้เงินเพิ่มนะ

แต่เป็นข่าวดีเกี่ยวกับการจัดการงานศพ
แต่อย่างน้อยก็มีเงินมาอุดหนุนจากทางภาครัฐล่ะครับ
เรื่องนี้ไปติดตามกันหน่อยแล้วกันนะครับหลังจากในโซเชียลเนี่ยเขาแห่แชร์
ในเรื่องของกรณีเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือจัดการงานศพ สามพัน บาท
ย้ำนะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนแล้วก็เข้าหลักเกณฑ์ด้วยนะ
ก็คือหนึ่งเป็นผู้ที่เสียชีวิตอายุเกินหกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วก็มีสัญชาติไทยด้วยคุณชิสา
จากนั้นแล้วนะคะก็ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ
สถานสงเคราะห์สถานดูแลสถานคุ้มครองหรือสถานใดของรัฐรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการจัดงานศพตามประเพณี
โดยมูลนิธิสมาคมวัดมัศยิตนะคะรวมไปถึงโบสถ์ด้วย
เอางี้หลักเกณฑ์อีกอย่างที่ต้องจดจำกันเอาไว้นะฮะก็คือญาติต้องไปยื่นเอกสารโดยกทมเนี่ยให้ยื่นที่เขตส่วนจังหวัดอื่นๆให้ยื่นคำขอไปที่ท้องที่
โดยผู้สูงอายุต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านภายในหกเดือนนับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรนะครับพร้อมกับเอกสารสำคัญ
มาเล่าสู่กันฟังนะมันเป็นเรื่องสิทธิ์ต่างที่ทางภาครัฐเขาเพิ่มเติมให้จะได้ไม่ไม่ เสียสิทธิ์กัน
ใช่ค่ะก็คือก็ต้องจัดการตามประเพณีบางทีเงินเล็กน้อยเนี่ยก็เป็นประโยชน์ต่อให้กับครอบครัวได้นะคะ
ไปถึงอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่คุณจูด้งเนี่ยเขามาบอกเราให้ติดตามตั้งแต่เช้าแล้วแหละ นะตอนเนี้ยเขาบอกแล้วพร้อมแล้วจะพาคุณผู้ชมไปดูอาชีพแปลกอาชีพนั้นก็คือการจับตุ๊กแก เอ้าใครพร้อมแล้วไป ใช่ โอ้โห
ด้วยกันในช่วง สบัดทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะ
วันนี้สะบัดทั่วไทยผมจะพาไปดูอาชีพแปลกนั่นก็คืออาชีพรับซื้อตุ๊กแก
จะน่ากลัวไหมล่ะเนี่ยจะเป็นอย่างไรตามไปชมพร้อมกันเลยครับ

หวัดนะฮะนครราชสีมานะครับผม
เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอาชีพนะฮะรับซื้อตุ๊กแก

พี่เล็กเขาเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นกระสอบ

ที่เขากำลังแกะกระสอบแรกนะฮะโอ้ยตัวเบลอ
คุณผู้ชมพี่เล็กครับอันนี้ ไซส์ ที่รับซื้อดีขนาดเท่าไหร่บ้างฮะต้องสิบสา ตัวเล็ก สุดคือสิบสามเซนครับผม
เซตต่อไปคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองจับบ้างดีกว่าครับ

กับร้านล่าตุ๊กแก่คนนี้
วันเดียวจับตุ๊กแก่ได้ถึง

เราไปถามเทคนิคการจับตุ๊กแก่

ว่าเขาใช้เทคนิคอะไรถึงได้เยอะขนาดนี้

เบ็ดฝรั่งเอามาดัดแปลงเป็นที่คล้องครับ

ไปล่าตุ๊กแกเนี่ยออกประมาณกี่โมงอะฮะ

สมมุติอะบ้านนี้สามตัวบ้านนี้สี่ตัว
แล้วก็ไปเรื่อยๆฮะ อย่างนี้ ครับผม ครับผมไปเรื่อยๆครับ

ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง สี่ห้า

ตระเวนรับซื้อตุ๊กแก่ไม่เท่าไหร่

ไปพักก่อนดีกว่าครับ

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนมารับซื้อใช่ไหมครับพี่เล็กครับ

เวลาที่รออะครับอยู่ในกระสอบแบบนี้

แล้วอย่างตุ๊กแกนี่มันมีสายพันธุ์นะฮะ สิบเอ็ด

หน้าตุ๊กแกนี่มันมีหน้าไหนบ้างฮะ

ไปนู่นนะครับจนเขาครบโควต้าเขาครับผม

สี่สิบ อุ้ยแสนหกคุณผู้ชมครับ นี่คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเหลืออีกตัวนึงครับโอ้ยตัวนี้กระโดดโอ้ยจับจับได้ไหมยังไม่ได้ครับโอ้ยจับได้แล้วครับโอ้โห

เป็นอาชีพที่ยากมากกว่าจะจับกว่าอะไรนะฮะ

ทำเงินได้อย่างดีงามมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เรียกได้ว่าเป็นอาชีพลับ
ทำเงินปังไม่ใช่เล่นเลยนะครับ

แต่เรื่องราวของตุ๊กแกยังไม่หมดเพียงแค่นี้
พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อครับ
ว่าการทำฟาร์มตุ๊กแกจะเป็นยังไง
อย่าพลาดนะครับ

ไปอะฮะ คุณก็รู้
คุณก็รู้ว่าผมเป็นคนตาขาว
ไม่สู้ทุกกรณี โอ้แต่คุณสะใจได้อีกแต่จูด้งบอกเลยว่าเขาเป็นคนกลัวตุ๊กแก
แต่เขาก็สู้เพื่อคุณผู้ชมนะ จริงน้องจูด้งผมชื่นชม

เดี๋ยวพรุ่งนี้มารอดูว่าน้องจะพาไปสะบัดทั่วไทยที่ไหนนะคะ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับโอ้โหเขาว่ากันว่าเป็นความรุนแรงในครอบครัวครับคุณชิสา

คือไปเจอกับคุณยายวัยแปดสิบสี่เป็นชาวอุดรธานีไปพบในสภาพที่เหมือนว่าต้องหนีหัวซุกหัวซุนออกมา
แล้วคาดว่าเขาถูกทำร้ายโดยคนในครอบครัวครับ
โอ้โหวุ่นกันไปหมดเลย ค่ะ
แต่เห็นไหมผู้หญิงสูงวัยน่ะเนี่ยต้องมาเกาะขาเลยอะ

เนี่ยครับจากในคลิปเนี่ยเป็นเหตุการณ์นะฮะ
หลังจากที่คุณยายทองนะฮะอายุแปดสิบสี่ปี
เขาว่ากันว่าถูกลูกสะพ้ายคนที่ใส่เสื้อยืดสีฟ้านั่นแหละ
รวมไปถึงหลานเสื้อสีม่วงอมชมพูนั่น

ทำร้ายร่างกายตีศีรษะมานั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาบอกมานะ
ค่ะ แล้วที่ตาเนี่ยน่วมเลย
ก็นั่นสิคะ เนี่ยเลยเดินไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน โอ้โห
ศีรษะทั้งลูกตาแล้วแปดสิบสี่ปีคุณชนะ
เธอนะครับคุณยายเนี่ยเดินมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
ค่ะ แต่ก็ยังไม่วายฮะตามในคลิปฮะ
ลูกสะพ้ายเดินมากระชากบอกว่ามามาเหมือนว่าจะลากเข้าบ้าน
แล้วก็มีคำพูดที่ก็ตามในคลิปอย่างนั้นแหละชี้หน้าด่าท้อด้วยคำพูดหยาบคาย
ค่ะ แล้วในคลิปนะครับลูกชายของคุณยายนั่นน่ะก็อยู่ด้วยนะ
คือคนเสื้อดำเนี่ยนะคะ คนนั้นแหละครับ
โอ้โหเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปช่วยเหลือนะแล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้าน
รวมไปถึงตำรวจ เนี่ยฮะแล้วก็พาคุณยายเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ก่อนจะมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านของญาติก่อน
คุณยายทองเล่าให้ฟังบอกว่ามีลูกชายหนึ่งคนค่ะชื่อนายบุญพร้อมเสื้อดำนี่แหละ
ได้แต่งงานกับนางจุนเสื้อยืดสีฟ้านะคะที่เห็นไปมีลูกด้วยกันสองคนค่ะ
คุณยายบอกว่าเคยมีบ้านนะแต่ว่าได้ขายบ้านเอาเงินให้กับลูกชายไปใช้หนี้จนหมดแล้ว
ยายก็หวังแหละว่าจะได้อยู่อาศัยกับลูกชายและลูกสะพ้าย
แต่สุดท้ายถูกลูกสะพ้ายและหลานด่าทอสาบแช่งและทำร้ายร่างกายคุณยายบอกเสียใจมาก
คือสิ่งที่คุณยายบอกนะค่ะต่อมาครับทีมข่าวของเราก็เดินทางไปยังบ้านที่เกิดเหตุนะ
เพื่อสอบถามข้อมูลว่าเอ๊ะแท้จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็ไปพบกับเพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อน ค่ะ
ต่างพากันมาผัดกันพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทุกคนนะพูดไปในทางเดียวกันว่าสงสารยายทอง
ไม่คิดว่ายายทองจะโดนทำร้ายร่างกายขนาดนี้แล้วเคยได้ยินเสียงตะคอกข่มขู่มาตลอดเลยนะ
ซึ่งวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะคุณยายทองถูกรุมทำร้ายจนล้มยายก็เดินออกจากบ้าน
เพื่อที่จะมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเนี่ยจังหวะนี้คือมากอดแข้งกอดขาเพื่อนบ้านเลยอะ

ก็คงว่าจะไปทำร้ายหรือยังไงไม่ทราบเนี่ยนะ จนกระทั่งว่าเหตุการณ์มันไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่อะค่ะเออ
เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าสะเทือนใจคนแถวนั้นจริงนะ

พอลงไปในพื้นที่ไปเจอกับเพื่อนบ้านแล้วใช่ไหม
ก็เดินทางไปยังบ้านหลังเกิดเหตุหน่อย
ไปพูดคุยกับตัวลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้ายของยายทองนั่นแหละ
จะได้ชัดกันไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เจอครับเจอลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้ายของยายทองนี่แหละ
แต่ว่ากำลังยืนโต้เถียงกับเพื่อนบ้านอย่างดุเดือด

เพื่อนบ้านเดินมาต่อว่าบอกว่าทำแบบนี้กับแม่ได้อย่างไร
หัวอกคนเป็นแม่เหมือนกันตัวเพื่อนบ้านเขาบอกว่ารับไม่ได้

กลายเป็นว่าเกิดกำลังจะเกิดศึก
เออแต่ว่านักข่าวก็ไปห้ามทับได้ซะก่อน

ทีนี้ฝ่ายลูกชายเนี่ยคนเสื้อดำเนี่ยนะคะก็ชี้แจงกับนักข่าวเรา
บอกว่าที่บ้านเนี่ยนะคะบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นบ้านของภรรยา ย่า อืม
ของภรรยาที่เอาเงินมาซื้อโดยที่ตัวเขาคือลูกชายของคุณยายเนี่ยไม่มีสิทธิ์เพราะฉะนั้นแม่มาอยู่ด้วยก็เลยไม่ได้มีรายชื่อในทะเบียนบ้าน ส่วนเงินที่แม่ให้ถามว่าแม่อุตส่าห์ขายบ้านเอาเงินมาให้ลูกชายไปไหน
เขาบอกเอาเงินไปจ่ายค่าหนี้เงินกู้กองทุนหมู่บ้านหมดแล้ว
ส่วนเรื่องในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าพยายามแค่จะเอาแม่พาแม่เข้าบ้านเท่านั้น
นี่คือข้อมูลของฝ่ายลูกชายเสื้อสีดำเนี่ยนะคะ

ลูกสะพ้ายของยายทองชี้แจงว่าเรื่องคลิปเนี่ยที่เพื่อนบ้านถ่ายไว้นะที่บอกว่าพวกเธอไปทำร้ายยายทองนั่นน่ะ

ตัวเธอสะพ้ายนะขอปฏิเสธว่าไม่จริง
เรื่องของเรื่องยายทองแค่ตกแค่ไม้เท่านั้นเอง

เธอบอกว่าแม่ผัวเนี่ยแหละมาพักอาศัยอยู่ด้วยเป็นเวลาสิบห้าวันยืนยันว่าตลอดสิบห้าวันตัวสะพ้ายเนี่ยดูแลแม่ผัวเป็นอย่างดี
พาเข้าห้องน้ำเวลาไม่สบายก็คอยดูแล

เนี่ยฮะคอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้
ส่วนที่พูดเสียงดังน่ะที่ต้องพูดเสียงดังน่ะขอยืนยันนะ

ที่พูดเพราะแม่แม่ยายน่ะหูตึ้ง
เออก็เลยต้องพูดเสียงดังหน่อย

แต่อย่างนี้ตามในคลิปที่เราเห็นมันก็ชวนให้คิด

ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ถึงต้องพูดจารุนแรงกันแบบนี้แล้วลักษณะของคุณยายเนี่ยที่บาดเจ็บมา

โอ้โหที่ตาด้วยใช่ไหมคะเรื่องนี้ก็คงต้องอาศัยหน่วยงานด้วย
เพื่อนบ้านก็คอยดูแลด้วยเหมือนกันนะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อบตแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
โอ้โห คนที่ทำงานต่อยกันนัวไม่รู้เหมือนกันว่าไม่พอใจเรื่องอะไร

ไอ้ไอ้จับได้ไม่ยังหาย
ก็เป็นเพจที่เขานำคลิปนี้มาโพสต์นะระบุข้อความยั่วไว้ด้วย ยังไง
ข้าราชการไทยโกงเก่งต่อยเก่งด้วยแล้วมีเครื่องหมายคำถามนะ
หาว่าดิฉันกล่าวหานะเขาคอมเมนต์แบบนี้ก็เหมือนเป็นการตั้งคำถามเลยว่าจริงหรือเปล่า
ซึ่งรองนายกอบตแห่งหนึ่งในบนคลองกิ๋วนะคะก็เรียกว่าทำเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ
เขาว่าอย่างนั้นนะหลังจากที่ถูกจับกลุ่มในคดีทุจริตเรียกรับสินบนพร้อมกับนายก
เป็นข่าวดังทั่วประเทศไปแล้วนั่นไงสร้างความเสื่อมเสียให้กับชาวตำบลคลองกิวมาแล้วครั้งหนึ่ง
จนถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปทั้งคู่อะอันนี้ก็เป็นเรื่องเหมือนเรื่องสืบเนื่องต่อเนื่องกันมา
ทางแอดมินเพจเขาตั้งข้อสันนิษฐานเอาว่าผู้ก่อเหตุคงจะอารมณ์ไม่ดีด้วยแหละ
ก็ปรีเข้าไปชกหน้าพนักงานในอบตแต่เหมือนกับว่าดันวงเล็บซวย

เขาเขียนมาแบบนี้นะผมก็อ่านตามนั้นแหละจะได้นึกภาพออก
ดันไปเจอคนจริงสวนเข้าหน้าอกก็แตกสิครับเห็นบอกว่าแตกแล้วก็เย็บไปหลายเข็มว่าอย่างนั้น
ตอนนี้เนี่ยนะคะยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากทั้งสองฝ่ายเลยนะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อไปเนาะ
เป็นเรื่อง เรื่องนี้โอ้โหก็น่ากลัวเหมือนกันคุณชิสา ค่ะ
วันจะเกิดเหตุใหญ่เหตุรุนแรง
เหตุมันเกิดที่โรงพยาบาลผัวเก่ากับผัวใหม่ทะเลาะกันต่างฝ่ายต่างได้รับบาดเจ็บ
แต่ดันไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเดียวกัน
พักพวกของทั้งผัวเก่าผัวใหม่ก็ยกพวกกันไปที่โรงพยาบาล
ตำรวจต้องไปที่โรงพยาบาลเพื่อแยกทั้งสองฝ่ายหวั่นจะเกิดเหตุตะลุมบอลครับ
โอ้โห ตำรวจครับ
มากันหลายนายนี่หมดโรงพักหรือยังคะ

สพเมืองเชียงใหม่สพภูพิงราชนิเวศ
แล้วก็สพแม่ปิงจำนวนประมาณสักห้าสิบนายฮะ

เรียกตัวมากลางดึกเพื่อไปที่โรงพยาบาลใกล้หมอ
ชื่อโรงพยาบาลเขานะที่เชียงใหม่เขาครับ
เขาได้รับแจ้งมาไงว่ามีวัยรุ่นหลายสิบคนขี่มอเตอร์ไซค์

แล้วก็เจอกับชายชะกันที่เป็นวัยกำลังห้าวเขาว่าอย่างนั้น
ร่วมยี่สิบคน ยืนออกันอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลตกใจแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยมาหน่อยเถอะ
ทั้งสองฝ่ายมากันเยอะจริงมากันตรงประตูตรงประตูห้องฉุกเฉิน
ตำรวจรีบมาอย่างด่วนนะก็ปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังอะค่ะ
ปรากฏว่ามาถึงแล้วตำรวจบอกไม่รู้จะจัดการกับใคร
เพราะวัยรุ่นแต่ละคนก็เหมือนกับเลิกลักงุนงงว่าอ้าวตำรวจตำรวจมาทำไม
งกันไปงงกันมานะเขาบอกเขาแค่มาตามดูอาการของญาติที่ถูกแทง

โอ้แต่เรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้ฮะมันเป็นเรื่องผัวผัวเมียเมีย

ผัวเก่าถูกผัวใหม่แทงแล้วได้รับบาดเจ็บตรงสีข้าง
หลังจากที่เมียเมียพาผัวใหม่ไปที่บ้านผัวเก่าเพราะจะไปเอาพระหลวงพ่อทวดคืน
แต่ผัวเก่าไม่ให้เลยเกิดการทะเลาะกันแล้วผัวใหม่ก็เลยแทงผัวเก่าไปหนึ่งแผล

ผัวเก่าก็คว้าไม้ตีหัวผัวใหม่จนหัวแตก

หลังจากนั้นเมียก็พาผัวใหม่มาโรงพยาบาล

ส่วนผัวเก่าทางญาติก็หามส่งโรงพยาบาลก็มีญาติญาติตามมาเป็นห่วงไง
แต่ปัญหาคือดันมาโรงพยาบาลเดียวกัน
มันก็เลยโกลาหลญาติเลยเยอะแบบนี้

เพราะว่าญาติแต่ละฝ่ายก็คือเหมือนกับว่าแค่มาตามดูญาติเฉย
มาดูว่าเป็นห่วงว่าเป็นอย่างไร
ค่ะเพราะว่าโรงพยาบาลก็อาจจะเป็นที่พึ่งของประชาชน
อาจจะมีแห่งเดียวอะก็เลยรวมมาที่นี่ญาติก็เลยเยอะหน่อย
ห้าสิบนาย มาถึงนี่เลย
แล้วญาติอีกยี่สิบคุณคิดดูโรงพยาบาลไม่เหงาแล้วค่ะ
เอออันนี้เราก็พูดก็เป็นเชิงขำอะเนอะ
จริงพอเป็นเหตุการณ์อย่างนั้นเข้าใจอยู่คงเครียดน่าดู

ค่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างดีกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของพ่อบ้านใจกล้าค่ะคุณชนะ
เขาจะลงคลิปนะเป็นคลิปวิธีการหนีแฟนเที่ยว
เออทำแบบนี้จะได้ผลหรือเปล่าไปดูกันหน่อยค่ะ
สรุปจบเรื่องนี้ไม่สำเร็จค่ะ
ดูกันอีกทีนึงค่ะคุณชนะแฟนก็นอนอยู่ข้างก็เอามือกอดอกแตะอกเอาไว้
ปรากฏว่ามือเหนียวมากเลยคือแบบเกาะติดเสื้อยืด

ขาดแล้วไม่เป็นไรเอามือออกไปกำลังจะ

แขนก็ทับด้วย ไปไม่ได้

เฮ้ยเอาอย่างนั้นจริงเหรอ สักพัก พอ ตื่น

เมียตื่นผัวหลับแล้วกันเนอะสรุปไม่ได้ไปเนอะ
อย่าแอบเลยเวลาไปไหนไปพร้อมกันดีกว่านะจะได้เที่ยวอย่างมีความสุข

โอ้โหคือจะมอมภรรยาเหรอคะ?
ไม่กินเองเราจะได้หลับเยอะได้พักผ่อน
ดีดีรอดไปรอดไป

แฟนภรรยาเมียคุณผัว

เขาแบบว่าจะดูแลกันนวดให้กัน

เนียนนี่พับดอกบัวเก่งจริงเลย

นอนแน่นอน เออนวดนวดนวดไปขณะเดียวกัน
มือมือมาแล้วมาแล้ว เออเออ
แล้วไปแล้วโอ้ยได้ เงินได้เงิน เฮ้ย

คุณภรรยาเขาคงจะรู้แล้วก็จับไตคุณสามีได้แหละว่าปกติไม่มาน่งมานวดอะไรอย่างนี้หรอก
ร้อยวันพันปีไม่เห็นจะมาเคยดูแล

ก็นั่นน่ะสิเอาเนี่ยไงเห็นไหม
รังศรีอมหิตอะไรบางอย่างของคุณสามีมันทำให้ภรรยาเขาจับได้
สุดท้ายไม่รอดไม่รอดนะฮะ
ว่าคู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นคู่กัดจริงที่เราเนี่ยนำเรื่องราวมาเสนอบ่อยเลยนะ
ไปลองดูกันเพื่อความสนุกสนานนะครับ
คุณอรพันธ์เล็กคล่าเล็กขลา
เล็กกล้าไหม เล็กเหล็กกล้า
คุณอรพันธ์เหล็กกล้าดอทหนิงเออขออภัยนะ
ถ้าผมอ่านผิด ขออภัยด้วยแต่ว่าชอบคลิปทุกคลิปจริงค่ะ

ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันมาตลอดทั้งรายการรวมถึงส่งข้อความมาคุยกันค่ะ
ปิดท้ายไปดูกันหน่อยไก่มันกวนแมว

ไปดูซิว่ากวนยังไงแล้วก็รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออน
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ